เริ่มต้นกันด้วยเรื่องคดีความของนายเปรมชัยกรรณสูตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายเปรมชัยซึ่งอายุหกสิบห้าปี
ถ้าท่านยังจำกันได้เชื่อว่าท่านจำได้อยู่แล้วล่ะนะครับ
เสือดำ ถูกต้องนะฮะเมื่อช่วงสามสี่กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่ง
นะครับอ่านายเปรมชัยกับพวกก็ถูกจับกลุ่มในป่าทุ่งใหญ่
เรสวนฝั่งตะวันตกนะเข้าไปล่าสัตว์ป่านะครับอ่า
มีซากสัตว์ป่าพวกไก่ฟ้าหลังเทา ซากเสือดำอะไรพวกนี้นะครับ
อาวุธปืนเยอะแยะไปหมดนะครับอุปกรณ์ต้มยำทำแกงนะฮะ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีถ้าจะแยกเป็นคดีเนี่ย
คดีหลักก็คือคดีเรื่องการเข้าไปในพื้นที่ป่านะครับ
แล้วก็มีคดีเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงาน มีคดีที่ไปตรวจค้นที่บ้านพักในกรุงเทพ
นะครับอ่าไปเจองาช้าง อ่าแล้วก็พวกปืนไรเฟิล ผิดกฎหมาย ค่ะ
นะครับ คดีที่เป็นคดีหลักนะครับศาลจังหวัดทองผาภูมิ
มีคำพิพากษาไปเมื่อสิบเก้ามีนาคมหกสองนะครับทุกผู้ชมครับ
คดีเข้าป่าไปล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะฮะถูกสั่งจำคุกนะครับ
สิบหกเดือนนะครับรวมกันของนายเปรมชัยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการพกอาวุธปืนเข้าไปในพื้นที่ป่า
สนับสนุนให้ มีผู้ล่าสัตว์ป่านะครับแล้วก็ร่วม ครอบครองซากสัตว์ป่า
ที่เป็นไก่ฟ้าหลังเทานะฮะรวมแล้วสิบหกเดือน
หลังจากนั้นสิบเอ็ดมิถุนายนหกสองสารอาญาคดีทุจริตแผนก
นะ อ่าก็ได้พิพากษาคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน ค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ถูกคุมตัวออกมาจากป่าเนี่ยได้
มีการพูดคุยลักษณะเหมือนกับจะติดสินบนเจ้าหน้าที่
ไม่รอลงอาญาหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ในการประกันตัวต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์
และวันนี้อีกหนึ่งคดีครับท่านผู้ชมครับ
สารอาญารัชดานะฮะเมื่อสิบโมงเช้าวันนี้
สารนัดฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น
ในคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องนายเปรมชัย
ในความผิดฐานมีอาวุธปืนนะครับเป็นปืนไรเฟิลแล้วก็พวกกระสุนปืนด้วยนะ
วันนี้นายเปรมชัยก็มานะครับ ซึ่งคดีนี้นะครับ
ตามการยื่นฟ้องโดยอายการเนี่ย สรุปว่า เมื่อ สิบเอ็ด เมษายน หกหนึ่ง ที่ยื่นฟ้องไว้นะครับ
ระบุพฤติการสรุปว่าเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์หกหนึ่งจำเลยคือ
เปรมชัยกระทำผิดกฎหมายด้วยการมีอาวุธปืนยาวไรเฟิลสามกระบอก
และปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตรวจค้นได้ที่บ้านพักในซอยศูนย์วิจัยสามเขตบางกะปิห้วยขวางกรุงเทพ
แล้วนายเปรมชัยระหว่างนั้นก็ขอประกันตัวระหว่างการพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นนะครับ
ซึ่งในชั้นสอบคำให้การจำเลยเมื่อหนึ่งพฤษภาคมหกหนึ่งนะครับ
นายเปรมชัยเคยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่เมื่อถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะก็คือหกสอง
นัดเริ่มสืบพยานโจทย์ นายเปรมชัยจำเลยได้แถลงให้การรับสารภาพ
พร้อมกับยื่นคำร้องประกอบต่อสารเพื่อพิจารณา
คือจากปฏิเสธเปลี่ยนมาเป็นรับสารภาพ
เพราะว่ามันลดโทษใช่ไหมคะ อืมก็คงจะเล็งตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ยื่นคำร้องเพิ่มเติมต่อสารด้วยนะฮะ
วันนี้คุณเปรมชัยขึ้นศาลคือที่สารอาญาถนนรัชดานะครับ
อันนี้นะฮะนี่สารอาญาถนนรัชดานะครับ
ซึ่งที่ได้ยื่นคำร้องประกอบต่อสารเพื่อพิจารณาเนี่ย
สารก็มีคำสั่งให้พนักงานคุมประพฤติไปสืบสอแล้วก็พินิษฐ์ประวัติครอบครัว
การศึกษาการทำงานอื่นของจำเลยให้รายงานให้ทราบภายในสามสิบวัน
แล้ววันนี้ก็นัดฟังคำพิพากษานะครับนายเปรมชัยก็มา
การยื่นคำร้องต่อศาลเป็นการยื่น ขอให้ลงโทษสถานเบา หรือรอลงอาญานายเปรมชัยยื่นก็คือหนึ่งจำเลยบอกว่า
จำเลยจะบริจาคเงินส่วนตัวสามล้านบาท
เพื่อเป็นการสาธารณประโยชน์แล้วก็
จำเลยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาวุธปืนอีกตลอดชีวิต

คือสารภาพแล้วก็ยื่นเรื่องสามข้อนี้
เพื่อให้สารท่านลงโทษสถานเบาหรือลอยลงอาญานะครับ
แต่ว่าหลังจากที่สารท่านได้ พิจารณาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สารท่านก็พิเคราะห์ ตามการสืบสอบประวัติพบว่าจำเลยมีการต้องคดีแล้วถูกศาลพิพากษาจำคุกอยู่อีกหลายคดี
โดยไม่รอลงอาญาด้วยนะครับ
และเมื่อ พิจารณาแล้วศาลก็อธิบายให้นายเปรมชัยฟังว่าคำร้องที่นายเปรมชัยยื่นมาในวันนี้
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าเป็นการทำความดีก็ขอให้ให้ทำได้ก็ทำไปนะครับ
แต่เรื่องการพิจารณาลงโทษเนี่ยพิพากษาเรื่องการครอบครองอาวุธปืนไรเฟิลกับปืนแก๊ปเนี่ยนะครับ
ลงโทษจำคุกหนึ่งปีนะฮะแต่เนื่องจาก ให้การรับสารภาพนะครับ
ก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
นี่ฮะแล้วก็มีการยื่นประกันตัวสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
เท่ากับว่าตอนนี้โดนไปสามคดีนะครับสำหรับนายเปรมชัยกรณสูตรนะฮะในศาลชั้นต้น
มีโทษจำคุกโดยไม่รอลงอาญาหมดเลย

ส่วนคดีงาช้างนี่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบพยานของศาลอยู่นะครับ